มาดูความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศกันหน่อยนะครับ
บริษัทผู้สำรวจและผลิตปิโตเลียมชั้นนำของไทยครับ
ได้พัฒนานะครับเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรม
ในการสำรวจและผลิตปิโตเลียมให้มีประสิทธิภาพ
และแม่นยำมากยิ่งขึ้นเพราะว่านอกจากจะเป็นการทำให้เป็นพลังงานสะอาดแล้ว
ยังช่วยรักษาความยั่งยืนด้านพลังงานครับ
แล้วก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้หลายเท่าตัว

หุ่นยนต์ใต้น้ำอัตโนมัติไร้สายเป็นหนึ่งในการพัฒนาเทคโนโลยี
ซึ่งเป็นบริษัทในเครือปตท.สผ.ถูกนำมาจัดแสดงในงาน
งานแสดงนวัตกรรมในวงการอุตสาหกรรมปิโตรเลียมและก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ของโลก
ด้วยจุดเด่นที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสอบท่อส่งปิโตรเลียมใต้น้ำ
โดยไม่จำเป็นต้องใช้เรือขนาดใหญ่และไม่จำเป็นต้องส่งนักดำน้ำลงไปทำงาน
ปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนทดสอบการใช้งาน
โดยคาดว่าจะนำมาให้บริการเชิงพาณิชย์ได้ภายในปี สองพันห้าร้อย
นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมการเก็บตัวอย่างสารในท่อส่งปิโตรเลียม
เพื่อนำมาวิเคราะห์ปริมาณสารตกค้างและประเมินสภาพพื้นผิวภายในท่อ
โดยไม่ต้องใช้เรือและนักดำน้ำประหยัดค่าใช้จ่ายได้ถึงสามเท่า
เราก็ต้องการให้คนอื่นเห็นศักยภาพนะครับว่า
ปตทสผเราไม่ได้แค่สำรวจและผลิตปกติ
เราพยายามค้นคว้าหาวิธีการใหม่ๆ
เอามาช่วยให้วงการสามารถทำงานได้ดีขึ้นนะครับ

ในเวที ADIPEC ได้มีการแสดงวิสัยทัศน์ของผู้นำ
กลุ่มประเทศในตะวันออกกลางและนานาชาติ
ถึงทิศทางปิโตเลียมและกัสธรรมชาติ
ทั้งการรักษาความมั่นคงทางด้านพลังงาน
และการสร้างความยั่งยืนทางด้านพลังงาน
ซึ่งสอดคล้องกับแนวนโยบายของปตทสผ.
หนึ่งในการรักษาความยั่งยืนทางด้านพลังงาน

สหรัฐอารับเอมิเลสได้จำลองเมืองแห่งอนาคต

ทุกสิ่งในเมืองนี้จะต้องใช้พลังงานไฟฟ้า
ขยะน้ำจะต้องถูกบำบัดก่อนปล่อยออกสู่ภายนอก
การใช้ประโยชน์จากพลังงานลมโดยสร้างหอดักลม
ผสมผสานกับเทคโนโลยีการควบคุมอุณหภูมิ
ทำให้มวลอากาศที่วิ่งผ่านตัวอาคาร

ให้เกาะกันเป็นกลุ่มไม่สูงมาก
เพื่อให้เงาของแต่ละอาคารตกกระทบกัน
ไม่ให้แสงแดดส่องกันความร้อนได้อีกทางด้วย การเดินทางภายในเมืองจะใช้รถไฟฟ้า ลักษณะเป็นกระสวยอัตโนมัติความจุ หก ที่นั่ง วิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้า
บนรางแม่เหล็ก และในอนาคตจะสร้างระบบรางใต้ดินเชื่อมต่อกันกว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดทั่วเมือง

เป็นเมืองแรกของโลกที่ปราศจากการใช้รถยนต์
ในอนาคตที่นี่จะกลายเป็นเมืองต้นแบบที่ลดการพึ่งพาพลังงานจากคาร์บอนให้หลายเมืองใหญ่ๆทั่วโลก
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน